เหตุนี้ก่อนหวิดวอดทั้งตลาดคุณเพราะว่านี่ฮะ ถังแก๊สถังเดียว
จะจุดได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงแก๊สรั่วฟูออกมาปิดวาวไม่ทัน
เกิดเป็นไฟลุกพลึบแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
แค่ไฟลุกถังแก๊สถังเดียวแต่ไม่น่าเชื่อมีคนเจ็บสามราย
และตลาดเนี่ยหวิดวอดทั้งตลาดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาบริเวณร้านขายขนมครกในตลาดสด
รัตนากรเทพประสิทธิ์หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับหลังได้รับแจ้งเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้า
ตอนแรกจะดับเองมันดับไม่ได้ก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ลงพื้นที่นะครับและทีนี้ไอ้ถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัม
ที่กำลังไหม้อยู่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะระงับเหตุ
เพราะกลัวมันจะไปติดร้านค้าอื่น
ไม่งั้นไหม้ทั้งตลาดนะคุณนะ

ผู้บาดเจ็บสามรายที่ถูกไฟคลอกนะฮะคนแรกก็คือ
เจ้าของร้านที่ตั้งเตาแก๊สเนี่ยคุณ

กำลังจะตั้งร้านจุดเตาแก๊สจะทำขนมครก
จากนั้นได้ยินเสียงแก๊สรั่วนะครับ
มันฟูฟูฟี่ออกมาแบบนี้คุณนะ
ปรากฏคุณลุงไม่ทันจะได้ปิดวาว

พุ่งออกมาจากหัวแก๊สอย่างรุนแรงนะฮะ

ถูกไฟคลอกตามเนื้อตามตัวนะครับ
ขณะที่พ่อค้าแผงข้างก็คือลุงประยูนแสนนอกนะ
กำลังนั่งล้างหน้าแปลงฟันอยู่
พยายามกระโดดเข้ามาช่วยจะปิดวาว
ปรากฏถูกไฟคลอกเนี่ยเห็นไหม

ส่วนคนเจ็บอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อ
คือเป็นคนที่เดินผ่านหน้าร้านขนมครกพอดี

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าต้นเพลิงเกิดจากสายยางที่ต่อเข้ากับถังแก๊ส

โอ้โห อันตรายมากเลยนะแบบนี้ เออครับ
ไม่สามารถทนความร้อนได้เมื่อเกิดความร้อนจึงเกิดการรั่ว
ไฟมันลุกไหม้แบบนี้ถึงได้บอกว่า
หวิดวอดทั้งตลาดอันนี้เลยเอามาเตือนภัยกันนะ
ค่ะของคุณเสียงมันดังฟู้ฟู้ฟี่ออกมาจากถังแก๊สใช่ไหม